ไปดูเรื่องนี้หน่อยนะฮะคือพ่อหนุ่มคนนึงเนี่ย
เขาสงสารแมวไปเห็นลูกแมวลักษณะมันน่าจะพิการหรือเปล่า อืม
หรือไม่ก็ต้องไปเจออุบัติเหตุอะไรยังไงมา
ขาหลังมันเหมือนกับเป็นอมภาษณ์มันเดินไม่ได้
มันลุกไม่ได้อืมเขาก็เลยเอามันเนี่ยไปหาหมอค่ะอ่า
ไปหาสัตวแพทย์ไปหาคลินิก
ทั้งเนื้อทั้งตัวมีเงินอยู่แค่ห้าร้อยนะ
แล้วต้องใช้ถึงสิ้นเดือนด้วย อุ้ย

เพื่อขอความช่วยเหลือจากคนที่สงสารแมว

หรือว่าจะเอาแมวตัวนี้ไปเลี้ยงต่อก็ได้
ไปดูนะฮะ ช่วยน้องหน่อยครับ
ผมเห็นมันนอนเจ็บอยู่ผมก็เลย ผมก็เลยพามันไปโรงพยาบาล

ผมจ่ายค่ายามันไปแล้ว
จะมีใครใจดีเอามันไปเลี้ยงไหมครับ

ขามันเดินไม่ได้มันพิการครับ
นี่คนนี้ก็ชื่อคุณเช

น้องขาเดินไม่ได้มันพิการ

ผมก็มีเงินอยู่แค่ห้าร้อยนี่แหละ

คือคุณเชบอกว่าลูกแมวตัวนี้เนี่ย

เป็นอมภาษณ์ครึ่งล่างอ่านี่ฮะเจ้าน้องแมวตัวนี้นะครับ
เดินไม่ได้ฉี่เองไม่ได้ ถ้าใครจะเอาไปดูแลต่อเนี่ย
ต้องบีบฉี่ให้มันวันละสองรอบ นี่ฮะ ที่คุณหมอดู เห็นไหมโอ้ เนี่ย ขาน้อง คือนิ่งเลยอะ
แต่ว่าคุณเชก็บอกผมก็ไม่มีกำลังจะเลี้ยงมันหรอก
นี่ไปเจอมันแล้วพามาส่งหมอเนี่ยทั้งเนื้อทั้งตัว
ยังมีอยู่แค่ห้าร้อย ค่ารักษาเนี่ยมหาศาลเหมือนกันนะคะถ้าอาการหนักอะ

เขาก็เลยตัดสินใจถ่ายคลิปแล้วก็หาบ้านให้กับน้องแมวตัวนี้
สุดท้ายมีคนเข้ามาแบบโอ้โหเห็นใจแล้วก็ระดมทุนกัน
บริจาคเงินมาช่วยเนี่ยเอาค่ารักษาก่อนนะหมื่นเจ็ด

และมีคนใจดีจะรับน้องแมวตัวนี้ไปเลี้ยงไปดูแลต่อและจะรักษาให้ด้วย
ก็คือผู้หญิงคนนี้คุณสุนิสา
ค่ะ นี่ขับรถมากับแฟนมารับน้องแมวตัวนี้จากคุณเช
เลยโอ้น่ารักจังเลยทีแรกคนก็เป็นห่วง
ว่าเอ๊ะแล้วเรื่องเงินบริจาคหมื่นจงหมื่นเจ็ด
มันจะไปซ้ำลอยอะไรกับเรื่องราวต่างของพวกที่เขาแบบอะไรยังไงหรือเปล่า เออเดี๋ยวเพราะมัน
เดี๋ยวมีดราม่าอีกอะ คุณเชบอกพี่รอแป๊บนึงไปกดเงินมาหมื่น
เดี๋ยวนั้นเลยใช่ไหมคะ นี่โอ้โหนี่ถ่ายไว้ให้ดูเป็นหลักฐานด้วยว่าให้แล้วนะ ให้หมดเลยฮะ
แล้วไม่รับเงินไม่รับทองค่าดูแลเบื้องต้นค่ารักษาที่หมอเมื่อกี้อะไรแบบ ไม่เอาทั้งสิ้น
คุณสุนิสาเนี่ยรับปากว่าเดี๋ยวจะส่งใบเสร็จอะไรค่ารักษามาให้ทุกบาททุกสตางค์ให้ดู
แล้วก็จะไม่ทำให้คนที่บริจาคเงินช่วยเหลือผิดหวังในการดูแลแมวตัวนี้

เขาก็ไม่ได้ทราบเรื่องเงินบริจาคว่าได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะ

ไม่ถึงขั้นเป็นแบบอมภาษณ์อะไรไปเลย
ขายังพอใช้ได้เป็นแผลกดทับ
เดี๋ยวต้องรักษาแล้วก็ฝึกให้มันสามารถใช้ชีวิตได้
เจ้าของใหม่ตั้งชื่อแล้วนะตั้งชื่อว่าเจ้าปังปัง
นี่ฮะนี่ปังปังบอกเป็นลูกสาวคนเล็กของบ้าน
ยืนยันว่าจะดูแลปังให้ดีที่สุด
ตอนนี้ปังได้บ้านแล้วนะครับมีคนดูแลแล้วนะฮะ